สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบ นาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายจุดในเมืองไทยของเราคงต้องเตรียมรับมือกับอุณหภูมิความร้อนซึ่งคาดการณ์ว่าในห้วง
ระยะเวลานี้เองเป็นห่วงระยะเวลาที่เมืองของเรานั้นจะร้อนที่สุดในรอบปีนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ที่มีการจัดงานเทศกาลปีใหม่จะเป็นอย่างไรสภาพอากาศจะเอื้ออำนวยต่อการเล่นน้ำสงกรานต์จะมีฝนตกบ้างหรือเปล่าวันนี้ครับใครจะไปตามจุดต่างๆต้องตรวจสอบกันนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูปัจจัย

สังเกตว่าเกือบทุกพื้นที่นั้นอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับนี่คือความร้อนที่จะต้องเผชิญต่อเนื่องจากนี้ไปอีกประมาณจนถึงเกือบสิ้นเดือนเลยทีเดียวนะครับ นอกจากเรื่องของความร้อนแล้วหนึ่งเรื่องที่ต้องเน้นย้ำกันสำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือภาพการเคลื่อนที่ของกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้เองมีกระแสลมจากสอง
ก็คือกระแสลมที่พัดมาจากฝั่งตะวันตกนะครับหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอลเข้ามาทางนี้นะครับอีกหนึ่งทิศทางก็คือกระแสลมที่พัดมาจากทางตอนล่างนะครับหอบเอากระแสลมจากบริเวณอ่าวไทยขึ้นมาแน่นอนครับการพัดมาแบบนี้จะทำให้เกิดการชนกันหรือว่าการสอบกันนั่นเองนะครับดังนั้นบริเวณจุดที่มีการชนกันของกระแสลมตามแนวที่เห็นณขณะนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ในระยะนี้ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวัง
เพราะว่าฝนที่ตกลงมานั้นมาพร้อมกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าถ้าหากสมมุติว่ามีความชื้นมากเพียงพอกลุ่มก้อนเมฆใหญ่มากเพียงพอก็อาจจะเกิดลูกเห็บตกได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปจะไปดูกันนะครับว่าสงกรานต์ในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรสภาพอากาศเอื้ออำนวยหรือไม่ไปเริ่มต้นกันที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ครับที่นี่ถือว่าเป็นประเพณีสงกรานต์ที่ได้รับความนิยมนะครับจากนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็

สุดสัปดาห์อาจมีฝนในพื้นที่ ไปต่อที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับต้องที่นี่ครับบริเวณถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นกับงานสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดกันยาวเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่วันที่ห้าไปจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนบริเวณบึงแก่นนครและบริเวณถนนศรีจันทร์สำหรับใครที่จะไปคงจะต้องพกอุปกรณ์กันแดดแล้วก็ครีมกันแดดไปหนักหน่อยครับเพราะว่าแดดค่อนข้างที่

ที่บริเวณริมหาดบางแสนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เช่นเดียวกันครับท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนแดดตอนกลางวันค่อนข้างแรง
อุณหภูมินั้นทรงครับในช่วงกลางวันไม่ร้อนระอุเท่าไหร่
องศาเซลเซียตสุดสัปดาห์ต้นสัปดาห์หน้า
มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่เล็กน้อยครับ
ไปต่อกันที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ที่นี่เนี่ยนะครับมีการจัดงานทุกๆปีเลยนะครับบริเวณสวนศรีธรรมาโศกราช
หรือว่าหอพระอิสวนในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีการจัดงานเทศกาลมหาสงการแห่นางดานเมืองนคร
ที่นี่ก็มีความแตกต่างจากสงการที่อื่น
เนื่องจากประเพณีแห่สงการนางดานเนี่ยนะครับเป็นประเพณีทางศาสนาพรามครับ
โดยมีการอัญเชิญเทพอับศรนะครับรอรับเสด็จพระอิศวร
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการประสาทพรให้มีความสุขคุ้มครองบ้านเมืองให้ปลอดภัยครับ
สำหรับสภาพอากาศบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
จากการตรวจสอบวันนี้มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยในพื้นที่
หลังจากวันพรุ่งนี้ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน
วันพฤหัสมีลุ้นเกิดฝนเช่นเดียวกันอุณหภูมิสูงสุดไม่ร้อนละอุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครครับกับงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ครับ
มีการเล่นน้ำตามจุดต่างอย่างเช่นถนนข้าวสารนะครับ
ซึ่งจุดเล่นน้ำสงกรานที่เป็นที่รู้จักกันดีนะครับของทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
รวมไปถึงรอบเกาะรัตนโกศิลป์ก็มีการจัดกิจกรรมต่างให้กับเรา
ได้ไปชื่นชมความสวยงามของประเพณีสงกรานของบ้านเมืองเรานะครับ
ไปดูสภาพอากาศกันครับวันนี้กรุงเทพมหานคร
อุณหภูมิอาจจะร้อนละอุสักหน่อยนะครับ สี่สิบเอ็ด องศาแดดตอนกลางวันค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
หลังจากนี้อุณหภูมิคาดการณ์ว่าจะลดลงเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสแต่ก็ยังทรงๆครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับอุณหภูมิในวันศุกร์จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนละอุเลยทีเดียว
การดูแลสุขภาพร่างกายรวมไปถึงการเดินทางการทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆต้องระวังเป็นพิเศษ
ขอให้มีความสุขกับเทศกาลสงครานนะครับ
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป